เขมาด้วยเพราะว่ามีคนใช้บริการเยอะมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ
ค่ะสำหรับการเพิ่มเที่ยวแล้วก็อย่าลืมเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะและตัวนักเรียนเองนะคะก็ดูแลตัวเองด้วย
อย่าให้คนไปยืนอออยู่เยอะเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบไม่ปลอดภัยขึ้นมา ค่ะ